เรื่องนี้ก็น่าจะยังไม่จบง่ายคุณผู้ชมกับกรณีของน้องหยกเยาวชน
อายุสิบห้าปีที่โดนตัดสิทธิในการเป็นนักเรียน

เพราะว่าผู้ปกครองไม่ได้พาน้องเขาไปมอบตัวตามกำหนดเวลา
ตัดไปดูเมื่อวานนี้ช่วงเช้าคุณผู้ชมน้องหยกเนี่ยก็ยังคงมาด้วยชุดอืม
เสื้อยืดสีขาวกางเกงขายาวผมเปียนะถักเป็นผมเปียสองข้างเลย

เดินทางไปจะเข้าโรงเรียนเตรียมพัฒน์นี่แหละตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจะเข้าไปเรียน
นี่ครั้งที่สี่แล้วนะที่มาโรงเรียน
โดยก่อนหน้านั้นคุณผู้ชมน่าจะได้เห็นภาพข่าวที่เรานำเสนอไป
ก็คือน้องหยกก็มีการปีนรั้วบ้างมีการปีนหน้าต่างออกมา
อย่างสามครั้งเนี่ยที่ปีนรั้วนะแต่เมื่อวานนี้ไม่ได้เปลี่ยนรั้วครับ
เดินเข้าไป เดินเข้าไป ผ่านประตูได้ตามปกติ
แล้วน้องหยกก็ให้สัมภาษณ์ก่อนเข้าโรงเรียนว่าวันนี้จะมาชี้แจง
เกี่ยวกับกระบวนการมอบตัวว่าย้อนไปเมื่อ สิบเก้า พฤษภาคม
เธอก็มามอบตัวจ่ายค่าเทอมแล้ว ซึ่งคณะกรรมการเพื่อสิทธิมนุษยชน
ก็ช่วยยืนยัน โดยเรียนผ่านมาได้เดือนหนึ่ง
กำลังจะมีการสอบแต่โรงเรียนมาปฏิเสธสถานภาพการเป็นนักเรียนของเธอ
เธอยืนยันว่าเธอสอบได้ที่นี่ฉะนั้นไม่ว่ายังไงเธอก็จะเรียนที่นี่
และยังยืนยันว่าไม่ว่าจะแต่งกายแบบไหนมีสีผมสีใดก็สามารถเรียนได้

เมื่อวานนี้หยกก็หลังเข้าไปในโรงเรียนได้ไม่นานครับ
ก็มีกำลังตำรวจจากสนประเวศและกองร้อยน้ำหวานประมาณสิบนาย
แต่เข้ามาเพราะโรงเรียนประสานขอให้เข้ามาช่วยดูแลความปลอดภัย
ป้องกันไม่ให้เกิดการกระทบกระทั่งระหว่างสองฝ่าย
ก็คือฝั่งที่สนับสนุนการเคลื่อนไหวของน้องหยก

ขณะเดียวกันมีความเห็นมาจากนักวิชาการ
ที่มองเกี่ยวกับการเอาตำรวจเข้าไปในโรงเรียน
เพื่อจัดการปัญหาอย่างอาจารย์ประจำ

อาจารย์อัธพลออกมาโพสต์ว่า
การอนุญาตให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาจัดการปัญหา
ไม่ใช่ทางออกที่ดีและแสดงให้เห็นว่า
โรงเรียนกำลังใช้อำนาจหน้าที่ขัดแย้ง
บทบาทหน้าที่ของท่านในฐานะครู
ที่ต้องยึดประโยชน์สูงสุดของเด็กเป็นที่ตั้ง

ครูควรทบทวนท่าทีและวิธีการ

พ่อแม่ผู้ปกครองและสังคม
ได้เห็นถึงการอยู่ร่วมกันท่ามกลางความขัดแย้ง
อย่างเคารพกันในฐานะเพื่อนร่วมสังคมเดียวกันครับ ค่ะ
ทางออกที่ดีคือน่าจะหันหน้าเข้าหากัน
และคุยกันอย่างมีวุฒิภาวะนะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของพักเก้าไกลต่อกรณีของหยก
นะครับก็มีแถลงการออกมาถ้าจะดูแล้วเนี่ย
ทางออกตามเป้าหมายมีอยู่สักสองประการก็คือหนึ่ง
เด็กต้องการให้นะครับ ได้รับการศึกษา
ก็ไม่ว่าสถานะของผู้ปกครองจะเป็นอย่างไรก็ตามแต่
เด็กจะต้องเข้ารับการศึกษา
เด็กและเยาวชนทุกคนปฏิบัติตามกติกาโรงเรียนที่ทุกคนมีส่วนร่วมพูดคุยและออกแบบร่วมกัน
การไม่ทำให้ใครหลุดออกจากระบบการศึกษาและให้โรงเรียนต้องเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัย
และโอบรับทุกคน พรรคนะครับหมายถึงก้าวไกล
ได้ส่งตัวแทนเข้าหารือกับโรงเรียนเพื่อหาทางออกเรื่องหยกที่ถูกตัดสถานะนักเรียนจากโรงเรียน
ซึ่งตัวแทนสองคนที่เข้าไปคือนางสาวเบนจาแสงจันทร์ว่าที่สสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกล
และนายวิโรธลักษณะอดีศรไง ทั้งนี้มีรายงานว่า
การพูดคุยในครั้งนี้ผู้อำนวยการโรงเรียนไม่ได้ร่วมหารือด้วย
ทวิตข้อความผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวระบุว่า ล่ม
ผู้อำนวยการไม่เจรจากับผู้อุปการะ ตัวแทนก้าวไกล
และกรรมการโรงเรียนเพื่อช่วยให้หยกกลับเข้ามาเรียน นะครับ
ที่โรงเรียนแถลงว่าหยกขาดสถานภาพเป็นนักเรียนเพราะไม่มีผู้ปกครองมามอบตัวลงทะเบียนนั้น
ถือว่ากีดกันเลือกปฏิบัติผิดกฎหมายไทยและหลักสากลครับ
มงคลกิจสุขสินธารานนท์แล้วเขาเกี่ยวอะไรอะ
เขาเกี่ยวอะไรอะเขาไปที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการเนี่ยเดินไปแล้ว

เขารู้จักส่วนตัวกับรัฐมนตรีนะดอม

นะครับเต้นะครับมงคลกิจบอกกรณีของหยก

ซึ่งเป็นกฎระเบียบของโรงเรียน
ซึ่งเขาก็อยากจะให้น้องเข้าสู่ระบบการศึกษา
ส่วนเรื่องของเด็กถ้าไม่มีใครรับเป็นผู้ปกครอง
ผมพร้อมจะเป็นผู้ปกครองให้น้องซึ่งตอนนี้ก็ว่างอยู่
ระบุว่า วันนี้โรงเรียนได้รับการประสาน
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์

เป็นศูนย์กลางเพื่อร่วมปรึกษาหาแนวทางการแก้ปัญหาเรื่องนี้
โดยจะประชุมร่วมกันในเวลาเที่ยงครึ่งที่อาคารสำนักงาน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ประหลัดกระทรวงพม อธิบดีกรมส่งเสริมสุขภาพเด็กและเยาวชน สหวิชาชีพ
ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขตสอง
ภูมิในการโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ
ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ
นายกสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการและตัวแทนผู้ปกครอง
ถ้าได้ข้อสรุป สรุปในแบบที่ที่ประชุมสรุป
แล้วถ้าสมมุติว่าน้องก็ยังไม่เอาอยู่
มันจะเป็นยังไงครับคุณผู้ชมครับหรือว่าคุณผู้ชมคิดเห็นว่าอย่างไรครับ
แต่เรื่องนี้นะคุณผู้ชมคือมันก็มีความคิดเห็นเรื่องของการแต่งชุดนักเรียนเนี่ย
มันก็มีความคิดเห็นเหมือนกันอย่างเพจนักเรียนเลว
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูหน่อยละกันค่ะเพราะเขามีการโพสต์ภาพ
ภาพที่โพสต์อยู่ในเพจนักเรียนเลวเนี่ยนะคะเป็นภาพของน้องข้าว
น้องข้าวเนี่ยคือน้องมสี่ค่ะคือน้องมสี่จากโรงเรียนหญิงล้วนในกรุงเทพนะคะ
เขาลุกขึ้นหนุนข้อเรียกร้องหนุนข้อเรียกร้องอยากให้ยกเลิก
บังคับระเบียบการแต่งกายแล้วก็ทรงผมคือเอาง่ายๆน้องข้าวอะสนับสนุนแนวทางน้องหยก
อายุเท่ากันเลยหยกสิบห้าข้าวก็สิบห้าค่ะคือน้องข้าวบอกว่าเธอเนี่ยเป็นเสียงเล็ก
แล้วอยากออกมาเรียกร้องสิทธิ์และเสรีภาพในตัวเธอไม่ได้กลัวกับอำนาจใด
ทีนี้ค่ะในเพจนักเรียนเลวเองเนี่ยนะเขาก็ชวนชวนให้เยาวชนมาลงชื่อสนับสนุนให้รื้อเลยนะ
รับฟังแบบเข้าใจด้วย คุณผู้ชมคะ อันนี้คือใน
เพจนักเรียนเลวใช่ไหม Bad Student เนี่ยทีนี้มาดูในโพสต์ของหมอตีหมอตี อืม
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายสาธิตปิตุเตชะหน่อย
ค่ะ มีการออกมาโพสต์ภาพภาพหนึ่ง เป็นภาพการสนับสนุนให้มี
ชุดนักเรียนอันนี้ค่ะคือในภาพเนี่ยนะมีเด็กนักเรียนใส่
ชุดแล้วก็ยืนจับมือกันนี่นี่แบบนี้เขียนเอาไว้ว่าชุดนักเรียนคือ
ความเท่าเทียม ชุดนักเรียนไม่ใช่การกดขี่ ชุดนักเรียนคือปก
ป้องคุ้มครองนักเรียนชุดนักเรียนไม่ได้ทำให้เด็กไม่เก่งไม่
คิด อย่าเอาเอ่อ เขาบอกว่าชุดนักเรียนเนี่ยไม่ได้ทำให้เด็กไม่เก่ง แล้ว
ก็บอกว่าอย่าเอาแต่ใจเนี่ยเป็นภาพนี้แต่เอาจริงนะพอมี
การโพสต์ภาพนี้ออกไปเนี่ยทางคุณสิทธาธิวารีก็มีการมาโพสต์โต้
โต้กลับเหมือนกันค่ะบอกว่าชุดนักเรียนคือความเท่าเทียมของคนที่ ครับ
มีเงินซื้อชุดให้ลูกใส่ชุดนักเรียนไม่ใช่การกดกดขี่แต่
บังคับให้เด็กต้องใส่ชุดนักเรียนปกป้องคุ้มครองนักเรียนได้
ยังไงมันคือเสื้อเกราะเสื้อยันเหรอชุดนักเรียนไม่ได้ทำให้
เด็กไม่เก่งแล้วก็ไม่ได้ทำให้เด็กเก่งเก่งด้วยเช่นกัน การที่เขา
บอกว่าใส่ชุดอะไรก็ได้ก็คือเด็กสามารถใส่ชุดนักเรียนไป
เรียนได้เช่นกันไม่มีใครบังคับใครตกลงผู้ใหญ่หรือเด็กที่

นี่ค่ะมันก็เลยกลายเป็นการโต้กัน

สมมุติเราเราเชียร์ใครเราเห็นด้วยกับใคร
เราเอาจุดยืนระวางไว้ก่อน ลองฟังเหตุผลของอีกฝั่งหนึ่งบ้าง อืม
เพราะว่ายังไงสังคมนี้ต้องอยู่ร่วมกันนะคุณผู้ชม